รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ

ตามหนังสือที่ ผู้ตรวจการแผ่นดิน

แต่ไม่ใช่ช่วงแรก

หรือช่วงแรกเลยมาแล้ว

ก่อนหน้านี้ท้องถิ่นหลายพื้นที่เนี่ย

จัดซื้อวัคซีนเข้ามาให้กับประชาชน

แต่ด้วยระบบราชการเนี่ยคือแน่นอนต้องผ่านกระทรวงมหาทัย
สรุปแล้วคือยังไงคะความชัดเจนตรงนี้
ต้องตรวจสอบเรื่องของกฎหมายก่อน
และต้องรอให้สบคเป็นผู้พิจารณาว่าคำว่าช่วงแรกจบตอนไหน

ปอทเองถึงจะได้ดำเนินการซื้อวัคซีน
เพื่อคนในท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้จริง
จริงเรื่องของวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุ
และเจ็ดกลุ่มโรคเสี่ยงเขาฉีดกันมาเรื่อยแล้วนะคะ
แต่ถ้านับเป็นเรื่องเป็นราวและจะเริ่มปูพรมฉีด
ก็คือเจ็ดมิถุนายนค่ะ
และยังไม่ได้ระบุวันสรุปจะมีให้ฉีดไหม
ถ้าจะเริ่มอย่างจริงจังเจ็ดมิถุนายน
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าประชาชนมั่นใจ
รัฐบาลมีงบประมาณเพียงพอสำหรับกระทรวงสาธารณสุขแน่นอน

แต่ตอนนี้ปัญหาคือผู้ผลิตจะขายวัคซีนให้กับคนไทยเท่าไหร่
และประเทศไทยมีเงินซื้ออยู่แล้ว
ทีนี้ขึ้นอยู่กับทางบริษัทที่จะเอามาขายให้เราแหละ
เขามีเยอะมากเท่าไหร่มีเยอะมากเท่าไหร่
เราก็มีเงินซื้อมากเท่านั้น
แล้วก็ขอยืนยันว่า เจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้
ส่วนวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะเป็นวันที่เริ่ม
จังหวัดยกเว้นกรุงเทพนะคะ
จังหวัดจะเริ่มฉีดนะคะให้กับคนที่มีอายุสิบแปดปี
จนถึงห้าสิบเก้าปีกับอีกสิบเดือน
ส่วนที่ท้องถิ่นต้องการจะจัดหาวัคซีนทางเลือกด้วยงบประมาณของตัวเอง
นายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาหรือว่าจะไปห้ามอะไร
หากทำได้ก็เพราะเป็นงบของท้องถิ่น
แต่สิ่งสำคัญคือทุกท้องถิ่นมีรายได้เท่ากันหรือไม่
ตรงนี้แหละมันจะทำให้เกิดปัญหาการเหลื่อมล้ำ
รัฐบาลขอยืนยันว่าไม่มีปัญหา
และย้ำว่ามีวัคซีนกระจายให้ทุกจังหวัดแน่นอน
ผู้สื่อข่าวค่ะถามย้ำนายกว่า
ท้องถิ่นจะจัดงบประมาณซื้อวัคซีนทางเลือกได้หรือเปล่า

กำลังให้สวบคพิจารณาอยู่
แต่คิดว่าหากซื้อได้ก็ไม่มีปัญหา

งบประมาณท้องถิ่นแต่ละจังหวัดมีเท่ากันหรือไม่
แต่ยืนยันว่ารัฐบาลมีวัคซีนให้คนไทยทุกคนอยู่แล้ว

ก็ต้องไปถามพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
พูดถึงกรณีการจัดซื้อวัคซีนทางเลือกขององค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทค่ะ
ระบุว่าในประเด็นนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยว่าการดำเนินการทำไม่ได้ในช่วงแรก
ได้แจ้งตรงไปยังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
และกระทรวงมหาดไทยก็แจ้งไปยังอปทให้ยุติการดำเนินการ
จึงยังไม่มีอปทจัดซื้อวัคซีนเอง
แต่ว่าตอนนี้เพจของแต่ละจังหวัดหลายจังหวัดเขาโฆษณาไปแล้วนะ

เอาแต่ข้อแนะนำดังกล่าวก็ระบุว่าในระยะแรกเท่านั้นที่ไม่สามารถ
ภาคเอกชนและอปทดำเนินการจัดซื้อได้
แต่ถ้าพ้นระยะแรกสามารถทำได้ตามอำนาจหน้าที่

เพราะถ้ามีการจ่ายวัคซีนของรัฐผ่านสวบคและอปทซื้อเองอีก

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็รอสบคเป็นคนตัดสินแล้วค่ะว่าคำว่าช่วงแรกเนี่ย

ถ้ามีการระบบบริหารจัดการคิดว่าน่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้เนาะ

เขาก็มีตัวเลขของประชาชนในพื้นที่ในส่วนที่เขาดูแลกันอยู่
ถ้าเผื่อจัดสรรตรงนี้ได้เร็วก็น่าจะกระจายวัคซีนได้เร็วขึ้น
แล้วก็ได้ตามเป้าที่รัฐบาลเองก็ตั้งเอาไว้ปลายปีนี้
มันเป็นเรื่องของข้อมูลที่จะต้องเอามาผสมกัน
แจกแจงกันระหว่างส่วนกลางกับส่วนจังหวัด